อยู่ที่เรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะเป็นเรื่องเศร้าๆที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า
เกิดขึ้นที่นนทบุรีแม่ลูกคู่หนึ่งอยู่บ้านด้วยกันสองคน
คุณแม่เป็นผู้สูงอายุลูกเป็นผู้พิการทางสายตา
อยู่ด้วยกันและติดโควิดด้วยกันทั้งสองคนเลยนะคะ
แต่ล่าสุดคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วเพื่อนบ้านบอก
อ้าวและลูกสาวที่พิการทางสายตาที่อยู่ในบ้านหลังจากนี้ไป
ใครจะดูแลนะคะผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบภายในชุมชน
เรวดีซอยสามตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากนางพรพันธ์พาณิชสันอายุหกสิบสี่ปี
เป็นเพื่อนบ้านของนางอีทนางอีทเนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเมื่อคืนที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะ
แล้วเหลือลูกสาวอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นผู้พิการทางสายตาและเป็นผู้พิการทางสมอง
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และคาดว่าน่าจะติดโควิด๑๙

นางพรพันธ์เล่าว่าบ้านของตัวเองกับบ้านของผู้ตายเนี่ยติดกัน
ผู้ตายพักอาศัยอยู่กับลูกสาวที่พิการแล้วก็เห็นอยู่แบบนี้กันสองคน
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงเย็นผู้ตายออกมาจากห้องค่ะ
มาบอกเพื่อนบ้านบอกว่าเหนื่อยหายใจไม่ออก
ซึ่งผู้ตายก็ทราบข้อมูลเบื้องต้นกันมาก่อนแล้วนะคะ

ด้วยความเป็นเพื่อนบ้านค่ะตัดสินใจโทรศัพท์บอกญาติเสี่ยงตายมากนะคะ
เข้ามาพาเพื่อนบ้านคนนี้ไปส่งตัวที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้ากระทั่งห้าทุ่มค่ะยี่สิบสาม
ญาติโทรกลับมาบอก คนที่พาไปส่งเขาเสียชีวิตแล้วนะ
แล้วก็กำชับบอกว่าหมอห้ามห้ามเข้าไปเก็บของของผู้ตาย
ซึ่งอยู่ในห้องที่ลูกสาวอาศัยอยู่เพียงลำพัง
เพราะตอนนี้คาดว่าเชื้อกำลังแพร่กระจาย
ทำให้อาจจะติดโควิดได้

เพราะว่าลูกสาวผู้ตายก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เอาข้าวไปวางไว้ให้น้องกินก็กินเองไม่ได้อีก
ก็เลยทำได้แค่เอาน้ำเปล่าไปเติมใส่กระติกไว้

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือด้วย

นางรัชนีเหมือนนึกอายุสี่สิบสองปี
เพื่อนบ้านอีกหนึ่งคนซึ่งคอยดูแลอยู่ด้วย
บอกว่าคือพูดทั้งน้ำตาเลยนะคะ
ขอร้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือให้ไวที่สุดได้ไหม
เพราะน้องเขายังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เมื่อคืน
ปกติตัวเองจะเอาข้าวเอาน้ำไปป้อนเวลาช่วงที่แม่ไม่อยู่

ไม่รู้จะทำยังไงสงสารน้องมาก
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการ
มาช่วยดูแลโดยเร็วโดยด่วน

มันเป็นเหตุการณ์ที่สลับกันไปอะค่ะ

ที่เกิดขึ้นจากโควิดสิบเก้าแบบนี้นะคะ

กรณีแรงงานเมียนมา สี่สิบสอง คน

ผ่านจุดผ่อนปลนพิเศษด่านสิงขอนตำบลคลองวาน
อำเภอเมืองประจวบคีริขันภายหลัง

ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองประจวบคิริขัน

ที่จุดตรวจประชารัฐหรือด่านสนเตนเป็ด

ควบคุมตัวที่กองร้อยตำรวจ

ไปกันเลยค่ะทั้งรถทัวร์สี่สิบสองคน
ตรวจปุ๊บ ติดโควิด สิบเก้า สิบสอง คนค่ะ
แหล่งข่าวระดับสูงด้านความมั่นคงชายแดนไทยเมียนมากล่าวว่า
ขณะนี้แรงงานที่ติดเชื้อจะต้องเข้าระบบรักษา
สำหรับผู้ต้องหาที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง
ต้องกักตัวเพื่อตรวจหาเชื้อตามระยะเวลาที่กำหนด
แต่ว่าศูนย์กักกันภายในกองร้อยต่อชดหนึ่งสี่หกด่านสิงหอน

เนื่องจากเดิมเป็นศูนย์ควบคุมตัวต่างด้าว

ไม่ได้เป็นศูนย์เพื่อการรักษาโรค
ถ้าสมมุติว่ากลุ่มนี้ตรวจแล้วไม่มีใครเป็นโควิด สิบเก้า
สามารถอยู่ที่ที่ต่อชะดอตรงนี้ได้นะ

แต่พอตอนนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

จะเอาไปที่ไหนโรงพยาบาลสนาม